พูดถึงเรื่องของการกินบ้าง
พ่อแม่ชอบเตือนเราสมัยเราเป็นเด็ก
กินดีนะลูกระวังเลอะระวังหกก็ว่ากันไปใช่ไหมคุณผู้ชม
แต่ว่าเรามาดูคลิปนี้ทำให้เรายิ่งเข้าใจที่พ่อแม่เตือนมากขึ้นค่ะ
เป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ปากไง
อาจจะตบวิปครีมให้มันเด้งลอยแล้วก็เข้าปากงับ
เออแต่ว่าเล็งผิดไปนิดนึงนะคะจากปากไปเป็นอะไร
หนึ่งสองสาม อ่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีหลอก มีหลอก รอบนี้เลย ฮึบ โอ้ ยังยัง หลอกหลอกหลอก ปั๊บ แปะ
แม่นเนอะ แล้วตกใจ

มือเลยโดนโต๊ะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเออมันมันไม่เข้า
ไม่เข้าปากพอดี ไม่เข้าปากไม่เข้าเป้านะคะเข้าหน้าผากแทน
ก็คงอยากจะสนุกสนานในการกินวิปครีมแหละใช่ไหมคะ

ระวังต้องระวังคือเด็กผมก็เคยเป็นผมจะวางถั่วไว้ที่มือ

เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไม่รู้ดิมันหายไปเลยอะอันนี้เคยจริงนะเดี๋ยววางเนี่ยแล้วก็
คือมันตกไปข้างหลังนานแล้ว
ไม่ต้องจริงคุณชนะเขาชอบกินวิปครีมนะ
ใช่เขาชอบดูด้วยเวลาแบบวิปครีม

โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตอง